นี่เธอจะสีกลืนไปหมดกับเก้าอี้
วันนี้แต่งตัวเป็นมาสคอตเก้าอี้

คือวันนี้อยากจะเซ็กซี่แล้วก็ร้อนแรง

เพราะว่าช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
อยากจะเต้นกับเขาซ้อมมากซ้อมมาหลายวันแล้ว
วันนี้จะได้เจอกันสักทีเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ได้เจอด้วยเช่นกันนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าก่อนอื่นมาติดตามข่าวบันเทิงแซ่บกันก่อนแล้วกันนะคะ
หลังจากที่ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา
ปรี๊แตกกับปมดราม่าที่เกิดขึ้นของเด็กในสังกัดนะ
ถึงขั้นที่ต้องโพสต์สาดน้ำลายกันไปกันมา

ล่าสุดเมื่อวานนี้เขาไปออกงานกับใหม่ดาวิกาค่ะ
เรื่องนี้นะแหมเหมือนเป็นหนังม้วนยาว
เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบสักที
มันยังไม่ จบใช่ไหม ศึกเกาเหลาชามโตค่ะระหว่างสองฝั่งได้แก่นางเอกพันล้าน
ต้องมีตีละครั้งไหมฝ่ายแดงนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาและฝ่ายน้ำเงินอะไรอย่างนี้
คุณใหม่แล้วก็คุณกล้าวผู้จัดการส่วนตัวนะคะกับพิธีกรรุ่นใหญ่ฝีปากเผ็ดร้อนพี่ม้าออนภาค่ะ
เขาบอกว่าใส่เครื่องปรุงรสแซ่บลงในชามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูเหมือนจะเดือดขึ้นยิ่งกว่ามาม่าเจโอ
อร่อยอร่อยอย่างนั้นนะคะก็ทำเอาฝั่งของผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกคนดังไม่พอใจไง
อย่างพี่กล้าวนะอดรนทนไม่ไหวแล้วปรี๊ดแตกปกติเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าปรี๊ดแตกกลางงานปรี๊ดแตกกลางอะไรว่ากันไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
ปรี๊ดแตกกลางอินสตาแกรมเออเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชม
พร้อมกับข้อความชี้แจงปมดราม่าที่หลายต่อหลายคนกำลังเมาส์กันสนุกปากเลยเพลินกันเหลือเกินช่วงนี้
ล่าสุดนะคะนางเอกคนดังก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดว่ายังไม่ได้มีการติดต่อไปยังพี่ม้าออนภานะคะ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเธอเองบอกว่าให้ความเคารพในฐานะที่อีกฝ่ายเป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง
แต่ก็ยอมรับนะว่ารู้สึกน้อยใจอยู่บ้างที่ถูกมองภาพว่าเป็นเด็กไม่ดี
ซึ่งพยายามเดินหน้าทำในสิ่งที่ดีเป็นการพิสูจน์แล้ว
ก่อนจะบอกได้ว่าเรื่องราวด้านลบทั้งหมดที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
มันไม่ถึงขั้นทำให้ใหม่เองเสียน้ำตาได้หรอก
เนื่องจากว่ามีครอบครัวที่คอยให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างเสมอนั่นเองค่ะ
เรานิ่งกันมาโดยตลอดเลยค่ะ ไม่ค่ะไม่ตัวใหม่เองไม่มีอะไรเลยนะคะก็ยังเป็นผู้ผู้ใหญ่ที่เคารพในวงการเหมือนเดิมค่ะ กับพี่ม้าเองได้เคลียร์กันไหมคะ ทางเราได้ติดต่อไปทางเขาหรือว่าเขาได้แบบติดต่อมาบ้าง ไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ใช่แต่ก็
ประเด็นนี้มันก็เกิดขึ้นมาแบบงงอยู่เหมือนกันนะคะ
มีประเด็นต่างอย่างนี้ใหม่ก็อยู่ตรงนี้ใหม่ไม่ได้หนีไปไหนใหม่ก็ตอบพี่อยู่แล้วอะค่ะ
ตอบทุกประเด็นอยู่แล้วว่าอะไรคืออะไร
แล้วก็ตั้งใจทำงาน

นางเอกคนดังจะยืนอยู่บนความสตรอง

แต่คนที่จะลดความร้อนลงไม่ได้
เห็นจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวอย่างกล้าวน้ำพราวค่ะ
เป็นคนออกโรงตอกกลับศึกเกาเหลาครั้งนี้

ว่าทำไปตามหน้าที่ของผู้จัดการส่วนตัวที่ดี

เขาก็ต้องกางปีกปกป้องเด็กของเขาเนาะ

มองว่านางเอกสาวเป็นฝ่ายโดนรังแก่มาโดยตลอด
และที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่เคยปริปาก
ไม่อยากอธิบายอะไรให้สังคมเข้าใจ

เกรงว่าจะเป็นการจำยอมไปโดยปริยายค่ะ
เลยอยากจะขอสู้แบบยิบตาเลยดีกว่า

ว่าต้องการให้เรื่องนี้เป็นไปถึงขั้นไหนล่ะ
แล้วก็อยากจะใช้ความเป็นผู้ใหญ่ให้วางตัวเป็นกลางหน่อย
ดีกว่าที่จะใช้ความรู้ลึกรู้จริงมาทำร้ายคนอื่นค่ะ
เข้าใจได้ว่าเขาอาจจะแบบเผลอไปโดนหรืออะไร
แต่ถ้าเดินมาที่สองก็แล้ว

เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับกับ
เด็กของเราทางเราเงียบแต่เขาไม่เงียบสักที
ถ้าน้องผิดก้าวยินดีให้น้องขอโทษ
การเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องอยากให้เขารับผิดชอบกับคำพูด
ถ้าเขายังจำได้นะคะว่าเขาพูดอะไรบ้าง

ถามว่าอยู่วงการมากี่ปี

ก็คือแล้วแต่จะพิจารณาเลยค่ะ

ทางเราก็อย่างน้อยขอออกมาปกป้องสิทธิ
ว่ามาบอกว่าน้องเราไม่ได้ทำอย่างนั้นจริง

กลับมายังฝั่งพี่ม้าออนภาใช่ไหม
ประเด็นที่บอกว่ามีสื่อต่างชาติ

คราวนี้ก็เลยร้อนมาถึงพี่ม้าออนภานะคะ

ในรายการข่าวใส่ไข่อ่าพี่ม้าเขาก็มีการ

มีการพูดจาไปนิดนึงละกัน

เขาบอกว่าเบากว่าความจริงที่คนในวงการแฟชั่น

พร้อมกับยืนยันด้วยว่าทำหน้าที่โดยปราศจากอคติใดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นความชัง

อีกทั้งย้ำหนักแน่นเลยนะคะกับคู่กรณีเลย
บอกเลยว่าไม่ได้เข้าข้างสาวชมพู่
เพราะว่าหลายคนมองว่าพี่ม้ากับชมพู่เขาสนิทกัน

สุดท้ายถ้าเกิดว่าก้าวเขาฟ้องยอมไหม

แล้วก็บอกว่าคนในวงการแฟชั่นพูดเยอะกว่าอีกซะด้วยซ้ำ

คนในวงการแฟชั่นพูดมากแล้วก็เยอะมาก
แล้วก็เอาไปใช้เล่นกันอย่างสนุกสนาน
พูดถึงขั้นที่พูดไม่ได้หรอกมันอันตราย
คุณอย่าลืมว่าฉันเป็นคนอ่านข่าว
ดังนั้นเมื่อข่าวมันมาแล้วฉันไม่อ่าน

อ่าโอเค มันก็ผิดอาชีพไปแล้วใช่ไหม
มีคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย

มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าจะสนิทกับฝั่งนู้น

นั้นลูกรักคนนี้ลูกไม่รักเลย
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยฉันไม่เคยเกลียดใครฉันก็
ฉันก็มนุษย์ในโลกนี้ทั้งหมด
ฉันก็ชอบด้วยกันหมดทุกคนรักด้วยกันหมดทุกคน

อืมค่ะก็เป็นพี่ม้าก็ยืนยันชัดเจน แหละ